แต่ว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูการจับจ่ายซื้อของวันจ่ายที่นครสวรรค์กันหน่อย

คักเหมือนกันนะเราส่งทีมข่าวไปบอกว่าตอนนี้ประชาชนคึกคัก
โดยเฉพาะไปชมการแสดงสิงโตปักกิ่งที่เวทีกลางแหม่ตอนนี้สวยงาม

ติดตามจากคุณเดรดาวิชัยดิตนะครับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
รายงานสดมาจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ
เชิญเลยครับ นำเชิญเจ้ากลับสู่ศาลเช่นกัน ซึ่งจะขาดเสียมิได้ บุญ บารมี ของเจ้า พ่อเจ้า แม่แ ผ่ ไพศาลทำให้คณะ กรรมการมีพลังและความ สามารถ ที่จะ รักษา สืบทอด วัฒนธรรม ของ จีน สืบไป เลย ปัจจุบันประชาชนชาวปากน้ำโพนะคะรวมไป ถึงนัก ท่องเที่ยวค่ะได้แต่ง กาย เข้า กับเทศกาล ช่วงตรุษจีนแบบนี้นะคะรวมถึงเดิน ทางมา ที่ เวทีริมหาดต้นแม่น้ำเจ้าพระยา แห่งนี้ค่ะ เพื่อที่จะรอชมสำหรับการแส
สิงโตสาม คณะที่ จะเกิด ขึ้น ในอีกไม่กี่นาที ข้างหน้านี้ค่ะ รวม ไปถึงในช่วง เย็นที่ ผ่าน มานะคะ ดิฉันได้ลง พื้นที่ไป สำรวจ ตลาด ที่ตลาดเทศบาลนครนครสวรรค์ค่ะ ได้มีคณะผู้ บริหาร สมาคมนำโดย นายธเนศ นาจิตการ เป็น นายกสมาคมและกรรมการบริหารอีกสี่สิบท่าน
ก็พบว่ายังคงมีประชาชนออกมาจับจ่ายซื้อของกันอย่างคึกคัก
เพื่อที่จะเตรียมของไหว้เจ้าในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ที่ตลาดนครเทศบาลนครนครสวรรค์นะคะชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะ
ก็ยังคงออกมาจับจ่ายซื้อของไหว้เจ้าในตลาดสดเทศบาลนครนครสวรรค์อย่างต่อเนื่องค่ะ
เพื่อที่จะเตรียมของไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษระลึกถึงบุญคุณของต้นตระกูลในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ด้านพ่อค้าแม่ค้านะคะก็ยังคงส่งของมาเติมเรื่อยนะคะ
เพื่อที่จะรองรับความต้องการของลูกค้าที่เข้ามาซื้อของไหว้เจ้าจนถึงช่วงสายวันพรุ่งนี้
และเมื่อตะวันลับขอบฟ้าค่ะแสงไฟมงคลจากโคมที่ถูกประดับประดาตลอดถนนส่องสว่างขึ้น
ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวและประชาชนเดินทางออกมาถ่ายรูปกับซุ้มประตู และรอชมการแสดงบนเวทีกลางค่ะ และในวันนี้นะคะการแสดงไฮไลท์ค่ะก็จะเป็นการเชิดสิงโตปักกิ่ง สิงโตฮักกา
และการแสดงสิงโตขวงสิว ชุดเสาดอกเหมยค่ะ และที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ คือบรรยากาศการเริ่มต้น การแสดงนะคะของการเชิดสิงโตปักกิ่งค่ะ
ซึ่งเป็นศิลปะการเล่นสิงโตของจีนภาคเหนือนะคะ เป็นสิงโตที่จะมีทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะคะ
สำหรับตัวลูกค่ะ รวมไปถึงพ่อและแม่ที่จะเต้นหยอกล้อลูกแก้ว มีลีลาสวยงามน่ารักค่ะ และท่าทางในการแสดงก็จะเป็นการแสดงออกอย่างสนุกสนาน
ถึงผู้ที่จะมารับชมการแสดงนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปใกล้ชิดกับสิงโตได้ค่ะ
สำหรับบรรยากาศในตอนนี้นะคะที่บริเวณเวทีริมหาดต้นแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้นะคะ
ประชาชนค่ะต่างเดินทางกันมาเรื่อยๆนะคะเพื่อที่จะรอชมการแสดงเชิดสิงโตสามคณะด้วยกันนะคะ
ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวค่ะ
และก็มีประชาชนบางส่วนนะคะนำลูกหลานค่ะแต่งตัวให้เข้ากับเทศกาลค่ะ
โดยมีเด็กเล็กๆนะคะที่แต่งตัวเข้ากับเทศกาลนั้นเดินทางมาบันทึกภาพนะคะ
สำหรับงานประเพณีงานประจำปีของจังหวัดในปีนี้ด้วยค่ะ
และปีนี้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะคะ เพราะว่าเป็นปีที่ หนึ่งร้อย ค่ะ แห่งการ
แห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพนะคะที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็จะเห็นค่ะว่าบนเวทีนั้นก็มีการรำพัดนะคะเพื่อที่จะเริ่มต้นค่ะ
เริ่มต้นนะคะในการเชิดสิงโตค่ะ
และยิ่งดึกแบบนี้นะคะบรรยากาศก็ยิ่งหนาวเย็นลงเรื่อยค่ะ
ทางประชาชนเองนะคะก็มีการสวมใส่เสื้อหนาวค่ะ
เพื่อที่จะมารอชมสำหรับการแสดงในคืนนี้ด้วยนะคะ
จะเก็บบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันใน
วันพรุ่งนี้นะคะ ในช่วงชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์ค่ะ

รายงานสดจากจังหวัดนครสวรรค์
ค่ะ ครับขอบคุณคุณดิตรดานะครับ